หลอกตีสนิทกับเจ้าอาวาส

แต่จะไปว่าคนร้ายมันเต็มร้อยก็คงไม่ได้
เนื่องจากพระเนี่ยไปสำเร็จความไคร่

แล้วก็มาข่มขู่รีดเงินนะครับ
เอาดูเรื่องของผู้ต้องหาก่อนนะครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยนี่คือภาพที่

ด้วยตัวเองแล้วก็ถูกชายคนหนึ่ง

คมคู่ให้โอนเงินไปให้สองครั้ง
เพื่อแลกกับการไม่เผยแพร่รูปนี้ลงในสังคมออนไลน์

นายพีรธรรมมาหาอายุยี่สิบห้าปีที่อ้างว่าเป็นพลทหารสังกัด
ค่ายทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี
ก็ถูกแจ้งความดำเนินคดีนะครับ

หลังถูกสารจังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับ
ฐานความผิดรีดเอาทรัพย์
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ
โดยนายพีรธรรมได้ร่วมกับนายจุลดินแซ่ยิมอายุ ยี่สิบห้า ปี
ผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้
ปลอมเฟซบุ๊กใช้ชื่อเฟซบุ๊คว่านัทธพลภูลสวัสดิ์
ไปขอเป็นเพื่อนกับพระรูปดัง
แล้วก็ชักชวนพระให้เปิดวีดีโอคอร์นะครับ
พอพระเปิดวีดีโอคอลแล้วก็

โทรศัพท์กลับมาข่มขู่ให้โอนเงินไปให้สองครั้ง

พระเนี่ยโอนเงินไปให้ก็

แต่ก็เกรงว่าจะถูกรีดเงินอีก

ก็เลยตัดสินใจเอาเรื่องไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะ

แต่ปฏิเสธว่ายังไม่ได้เอาไปเผยแพร่

แค่ส่งไปข่มขู่เพื่อเรียกรับเงินเท่านั้น
ยังไม่ได้เผยแพร่นะครับ

ว่าเอาจะเอาเงินสี่หมื่นหรือไงใช่ไหมขอสี่หมื่นป่ะ ไม่ใช่ครับ มึงบอกงาน

พระอาจารย์ท่านบอกว่าถ้าผมอยาก
เงินหมื่นก้อนสุดท้าย หมื่นก้อนสุดท้ายเนี่ยให้ผมมาเอาเองอยู่ที่วัดน่ะ

หลังแจ้งข้อหารับทราบข้อหาเรียบร้อยแล้ว
นายพิรธรรมผู้ต้องหาก็ก้มกราบขอเข้ามากับพระที่ไปแบล็คเมย์เขา ค่ะ

นี่แหละครับ พนักงานสอบสวนสพสรพีบอกว่าแบบนี้นะคุณเขียนมาสอน
มีพระหลายรูปมาปรึกษาและขอให้ตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหา
เนื่องจากถูกกระทำลักษณะเดียวกันแต่พระบางรูปมีชื่อเสียง
ก็ไม่กล้าแจ้งความดำเนินคดีกลัวจะเป็นข่าวนะฮะ
จากการตรวจสอบบัญชีก็พบว่าผู้ต้องหาเนี่ย
มีเงินหมุนเวียนนับล้านบาทนะครับเจ้าหน้าที่กำลังอายัดเงินอยู่นะครับ
ตอนนี้เหลืออยู่สามแสนบาทถูกอายัดไว้แล้ว
ถ้าผู้เสียหายคนไหนถูกลักษณะแบบนี้ก็ไปชี้ตัวเพิ่มเติมได้ที่สพสรพี
ใช่ค่ะเพราะถ้ามองอีกมุมหนึ่งถ้าพระไม่ไปหลงเชื่อ
ไม่ไปสำเร็จความไคร้โชว์ผ่านทางวีดีโอคอร์

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพระพิสุขสงฆ์ถ้าทำแบบนี้ถือว่าอาบัตินะฮะ
แต่ว่ายังไม่ได้อาบัดหนักถึงขั้นต้องปราชิกพ้นสภาพจากความเป็นสงฆ์ไปเลยนะ
เป็นอาบัติสังคาพิเศษนะครับ
หากพระพิสุทำให้อสุจิเคลื่อนต้องอาบัติสังคาพิเศษ
ซึ่งเป็นความผิดรองลงมาจากปราชิก
โดยหากภิกษุทำให้อสุจิเคลื่อนโดยไม่เจตนา

ไม่จำเป็นต้องไปเข้าปาริวาสหรือว่าปลงอาบัติ

ต้องอาบัติสังคาพิเศษ
หากเจตนาแต่ไม่เคลื่อน
อันนี้ก็อาบัติเหมือนกันแต่ว่าความผิดจะเบาลงนะครับ
แสดงอาบัติแล้วก็ถือว่าพ้นอาบัติ

หรือว่าไปเข้าการชำระสินให้บริสุทธิ์

แต่มันแหม่พฤติการของคุณเนี่ย
คุณเป็นพระแต่ว่ามีคนมาหลอกล่อว่าอ่า
สำเร็จความไคร้ให้ผมดูหน่อย

ก็บอกนี่ไงมีหลายรูป
รูปเป็นพระที่มีชื่อเสียง

เพราะว่ากลัวจะเสียหายเสียชื่อ
คือกฎของสงฆ์ท่านที่ท่านบรรยัติกันไว้เนี่ย

มันก็ยังไม่มีเรื่องราวเหล่านี้ไงใช่ไหม
มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางเพศ
หรือว่าการที่มันจะมีการเกิดขึ้นได้ของการอสุจิเคลื่อนของ
ผู้ที่เป็นผู้ชายแล้วไปบวชเป็นพระพิสุขสงฆ์
แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมีคนมาบวช

พอเขามาหลอกล่อให้ทำแบบนี้ก็ทำอย่างนี้

มันก็เลยโดนแค่สังฆาทิเศษไม่ต้องปราชิกไง